นี่คุณผู้ชมยังส่งวิธีคลายหนาวกันเข้ามาเรื่อยนะ
บางคนบอกว่าหนาวแบบนี้ยิ่งต้องอาบน้ำเย็นสู้กับมันเลย

แต่ทีนี้จะพาไปดูวิธีคลายหนาวของคุณยายวัยแปดสิบกว่าปีคนนี้ค่ะ
บอกว่าทำวิธีคลายหนาวแบบนี้มาสิบห้าปีแล้วได้ผลเหลือเกิน

อายุแปดสิบสามปีแล้วนะ
คุณยายเนี่ยอยู่ที่ตำบลละอาย
จังหวะคุณยายตรงเป๊ะทุกท่อนเลยนะ

คือคุณยายไม่รู้เป็นแดนเซอร์เก่าหรือเปล่า
เต้นของคุณยายไม่เหมือนใครนี่เท้าเปล่าที่แรกนึกว่าปามี่
ถกผ้าถุงขึ้นมา ถูกต้องค่ะถอดรองเท้าใส่ผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้า
แล้วคุณยายเต้นแบบนี้ค่ะออกกำลังกายช่วงเย็นทุกวันเลยนะกับกลุ่มอสม.
ชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านมะปรางงาม
เขาก็มีการจัดให้กับชาวบ้านที่รักสุขภาพให้มาออกกำลังกายเห็นไหม
คือทำไมคุณยายยังแข็งแรงมากเลยดูสิคุณ
จุดเด่นเนี่ยที่หลายคนสนใจก็เป็นคุณยายละออนเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าลีลาของคุณยายไม่ธรรมดา
คุณยายเนี่ยนะมาเต้นแบบนี้เนี่ย
แล้วก็มีรอยยิ้มเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร
หลายคนพอมาเห็นคุณยายนะถ่ายคลิปเอาไว้ดูเลย
เอาไปแชร์ในโลกโซเชียลแล้วคนชมกันเยอะ
ทีนี้นักข่าวเราเห็นเลยไปคุยยายจ๋ายายละออ
เล่าให้ฟังหน่อยสิทำไมถึงแบบมาเต้นแบบนี้
ยายบอกโอ๊ยยายออกกำลังกายมาตั้งแต่ปีสี่แปดแล้ว
เต้นตามเข้าไปเรื่อยทุกวันนี้เนี่ยนะสิบห้าปีแล้วที่มาเต้น
ยายไม่อยากไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ก็เลยทำให้ร่างกายแข็งแรงโดยการเต้นนี่แหละไม่เจ็บไม่ป่วย
เต้นตามไปเรื่อยเหนื่อยก็พักแล้วก็เลยถาม
ยายยายทำไมยายถึงไม่ใส่รองเท้าล่ะยายไม่เจ็บเท้าเหรอ
ยายบอกว่าอ๋อเนี่ยเวลายายไม่ใส่รองเท้าเนี่ยนะ
มันเหมือนกับนวดเท้าไปในตัวด้วยแล้วก็บอกว่ายายยายรู้ไหม
ตอนนี้ยายดังแล้วนะในโลกโซเชียลคนถ่ายคลิปยายไปลงเยอะเลย
อะเดี๋ยวไปดูยายละออยายละออจะตอบว่ายังไงค่ะ
คิดไม่นึกนะว่าจะมีวันนี้ยายว่านะ ลูกหลานของเคยก็ไม่ว่า
ทุกคนให้มาอยู่จุดนี้สุขภาพอันดีมากๆเราอย่าไปเที่ยวมั่วซุ่มอย่างอื่นเลย นี่เออ ภาษาใต้อย่าไปเที่ยวมัว

เป็นคู่ซี้ต่างวัยก็รู้ใจกันไปแล้ว แล้วก็เลยถามไงว่า เอ๊ะเนี่ยคุณเจนจิรา คุณเจนจิราเห็นคุณยายแต่งตัวมาแบบนี้เคยถามคุณยายหรือเปล่า ว่าทำไมถึงไม่ใส่กางกงกางเกงวอร์มให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคุณเจนจิราบอกว่าถาม ยายแกบอกว่าก็คิดว่าผ้าถุงเนี่ยถนัดกว่า มันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร

ก็ดิฉันว่านะคุณน่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับคุณเจนจิราครูนำเต้นแล้วแหละต้องเลือกท่าที่แบบไม่ได้ยกแข้งยกขาเยอะนักอะ เดี๋ยวยก แข้งยกขาเยอะนักเดี๋ยวคุณยายแบบทำตามเต็มที่ เออ เออ

เออเดี๋ยวผ้าถุงเปิดหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นความน่ารักของคุณยายละออวัยแปดสิบสามปีเอามาให้ได้ชมกันนะคะ
เหนือสิ่งอื่นใดคุณยายมัดผ้าถุงแน่นมาก